คุณผู้ชมครับในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดพิจิตรกันบ้าง
พื้นที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพัน
เกือบเกือบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งอายุเพียงแค่ สิบสอง ขวบณขณะนั้น ค่ะ
เด็กชายคนนี้ตัดสินใจเขียนดีกากราบบังคมทูล
ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อรายงานว่าบ้านของตัวเองเนี่ยทรุดโทรมเหลือเกิน
และครอบครัวก็มีฐานะยากจน ตัดสินใจขอพระราชทานบ้านหลังใหม่
และในปีเดียวกันครับ นำความปลาบปลื้มรวมทั้ง ความซาบซึ้งอย่างหาที่สุดมิได้
ได้รับพระราชทานบ้านหลังใหม่จริงๆ
วันเวลาผ่านไปมาจนถึงวันนี้เด็กชายคนนั้นเติบใหญ่ครับ
ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
สภาพบ้านสุดโทรมแค่พอกันแดดกันฝนสังกษีแผ่นเก่าเต็มไปด้วยรูรั่วนับไม่ถ้วน
กว้างยาวไม่กี่เมตร เป็นที่อยู่อาศัยของสี่ชีวิต ครอบครัวมามี
ชาวบ้านยางโทนตำบลบ้านนาอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตร
ด้วยความลำบากยากไร้ที่ครอบครัวต้องเผชิญ พ่อป่วยเป็นโรคปอดทำงานหนักไม่ได้
แม่ตาบอดสนิททั้งสองข้างสำไร้ที่ทำกินไม่ต้องคิดถึงเงินสร้างบ้านหลังใหม่
แม้แต่จะซ่อมแซมบ้านก็จนปัญญา
ทำให้เด็กชายเจษฎากรมามีหรือน้องดนวัย สิบสอง ปีในขณะนั้น
ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของบ้าน ตัดสินใจเขียนจดหมายถวายดีกากราบบังคมทูล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ขอพระราชทานบ้านหลังใหม่เมื่อปี สองพัน
หลังเห็นเรื่องนี้จากข่าวในโทรทัศน์
แต่ไม่มีใครล่วงรู้ว่าจดหมายของเด็กชายวัยสิบสองปี
จะส่งถึงพระมหากษัตริย์ตามหวังหรือไม่
กระทั่งวันที่ สิบสาม ธันวาคมปีเดียวกัน
มีหนังสือจากกองราชเลขานุการสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พระราชทานเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแก่ครอบครัวน้องดน
เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพ
และปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก็รู้สึกดีใจ ที่ท่านได้มอบบ้านให้เรา

ตอนนั้นเราดีใจบอกใครอะไรยังไงบ้างเล่ามา
ก็บอกพ่อกับแม่ ว่าเราได้ที่อยู่อาศัยแล้ว
แล้วเราเคยนั่งร้องไห้กับพ่อกับแม่
พี่อยากรู้ ก็คือเขามีบ้าน
จากวันนั้นจนถึงวันนี้นับเป็นเวลากว่าสามปีแล้ว
ที่น้องดนและครอบครัวได้อาศัยในบ้านหลังใหม่
ที่มีความคงทนแข็งแรงปลอดภัย
ความเป็นอยู่ของครอบครัวเริ่มดีขึ้น
ไม่ต้องหลบฝนที่หยดตามรูรั่วของสังกษี
และไม่ต้องกลัวแรงลมจะพัดบ้านพัง
สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระเมตตาต่อครอบครัวมามี
ทำให้ครอบครัวนี้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พร้อมตั้งมั่นจะเป็นคนดีตลอดไป

และสิ่งสำคัญอีกอย่างที่ครอบครัวมามีอยากทำที่สุดในชีวิตขณะนี้
คือการได้ไปถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระบรมมหาราชวัง

ได้บ้านอยู่ผมก็ดีใจมากๆเลยครับ ที่พ่อหลวงเขา เป็นห่วงเป็นใย
แต่ผมก็ได้พ่อหลวงนี่แหละครับ
เป็นที่ตั้ง ชุบชีวิตพวกผมขึ้นมาครับผมก็ก็ต้อง พอเพียงครับ
ก็อยากจะก็ไป กราบท่านครับ แต่ไปกราบท่านบรมโกศศพที่นู่นครับ
แต่ผมก็ยังไม่ทราบจะไปยังไงกันครับ เพราะผมก็มันไม่มีรายได้อะไรครับ
ในรัชกาลของพระองค์ ไม่ว่าพื้นที่จะใกล้ไกล ครอบครัวจะร่ำรวยหรือยากจนแค่ไหน
ษฎรทุกหมู่เหล่าอย่างเท่าเทียม

แม้เป็นครอบครัวเล็กที่ยากไร้

พระราชทานบ้านหลังใหม่ให้ครอบครัวนี้

ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์
สร้างความทราบซึ้งใจให้ครอบครัวมามี
และราศดรชาวจังหวัดพิจิตร
ก็ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน